ไปที่จังหวัดบุรีรำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอทฤษฎีนะคะ

ครอบครัวสหวงก็ได้เดินทางไปเก็บอัฐิของคุณปอทฤษฎีนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณรัชนีคำหนึ่งควร
รายงานสดมาจากวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์เชิญค่ะ

ที่วัดกลางพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ครอบครัวสหวง ญาติและเพื่อนสนิทบางส่วน
ได้เดินทางมาร่วมพิธีเก็บอัฐิของปอทฤษฎี
ซึ่งขณะนี้นะคะครอบครัวยังทำพิธีเก็บอัฐิของปอทฤษฎี
อยู่บริเวณเมนด้านหลังของดิฉันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวสหวงทั้งคุณพ่อสงวน
คุณแม่พิสมัย ป๊อปปี้วิทวัฒน์ ปิ่นชวนันท์
และโบแวนด้าภรรยาสาว รวมถึงญาติและเพื่อนสนิทจำนวนหนึ่ง
ได้เดินทางมาที่วัดกลางพระอารามหลวงเพื่อเก็บอัฐิของปอทฤษฎี
สำหรับพิธีในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
หลังจากที่ครอบครัวเก็บอัฐิบริเวณเมนวัดกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะนำมาตั้ง บำเพ็ญกุศลฉลองอัฐิ ในบริเวณ ศาลาธรรมานุภาพ
โดยพระสงฆ์เก้ารูปร่วมสวดแปรธาตุ
โดยบรรยากาศในรอบรอบวัดวันนี้นะคะ
ยังคงมีสื่อมวลชนบางสำนักมาปักหลักติดตามรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่อง
ทั้งนี้นะคะครอบครัวได้ขอความเป็นส่วนตัว
ดังนั้นจึงขอให้
สื่อมวลชนนั้นทำข่าวบริเวณรอบนอก
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ
คุณพ่อสงวนคุณแม่พิสมัย

ญาติและเพื่อนสนิทบางส่วน
ทยอยเดินลงมาจากบริเวณเมนวัดกลาง

เพื่อนำอัฐิของป.ทฤษฎีนั้น
ไปตั้งบริเวณศาลาธรรมานุภาพ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีสงฆ์ที่

ทั้งนี้นะคะอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อช่วงกลางคืน
ที่ผ่านมาหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
โดยบอกว่าครอบครัวนั้นจะแบ่งอัฐิของป.ทฤษฎีออกเป็นสามส่วน
เก็บไว้ที่วัดที่บ้านในจังหวัดบุรีรัมย์
และบ้านพักที่ลาดพร้าว รวมถึงส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ทำ
ล็อกเก็ตห้อยคอให้กับน้องมะลิทายาทของพระเอกผู้ล่วงลับ
ก่อนที่จะมีพิธีลอยอังคารในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ
เราตกลงกันไว้ว่าจะแบ่งเป็น สามส่วน
ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ที่บ้านบุรีรำนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย จะไว้ที่กรุงเทพ นะครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็จะไว้ที่ วัดที่ทุกคนแวะมาเยี่ยมเขาได้

กำลังคุยกันอยู่ว่าจะทำรูปแบบไหนนะครับ
ส่วนเรื่องลอยลอยอังคาร
ณตอนนี้น่าจะเป็นวันพุธนะครับ

สถานที่เราได้แล้วเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอดูเรือก่อน
จะบรรจุคนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับออก

ตอนนี้เลยต้องมาดูเรื่องกระแสคลื่นลมด้วยครับ
สหวงศ์ญาติและเพื่อนสนิทนะคะ
ได้เข้าไปในบริเวณศาลาธรรมานุภาพสองวัดกลางพระอารามหลวง
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีสงฆ์

สวดแปรธาตุนะคะ
ส่วนบรรยากาศรอบๆนั้น
ก็พบว่ายังมีแฟนคลับบางส่วน
ซึ่งยังไม่ได้เดินทางกลับต่างจังหวัด
ยังคงอยู่ร่วมในพิธีในเช้าวันนี้ด้วย
เชิญทุกท่านพนมมือพร้อมกันนะครับ
ซึ่งสำหรับพิธีสงฆ์กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ข้างในไม่กี่ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะ
และนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นที่วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ